แม่โบแวนด้าได้ออกมาชี้แจง
เกี่ยวกับสติ๊กเกอร์ไลน์ที่มีหน้าตาคล้ายกับน้องมะลิ
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวสหวงแต่อย่างใดเลยนะคะ
พร้อมกับออกมาชี้แจงอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามอง
ว่ากำลังมีปัญหากับอาน้ำอ้อยสอนมนตราอยู่หรือเปล่า
ไปติดตามข่าวนี้พร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่โบแวนด้าโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเกี่ยวกับสติกเกอร์ไลน์น้องมะลิว่าทางครอบครัวสหวงศ์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสติกเกอร์ไลน์ชิ้นนี้แต่อย่างใด
วยก็ได้ควงซุปตาตัวน้อย น้องมะลิพาขวัญมาร่วมงานอีเวนต์ และได้ถือโอกาสนี้ชี้แจงอีกครั้ง เนื่องจากยังมีแฟนคลับสอบถามเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยแม่โบย้ำชัดว่าเป็นเพียงสติกเกอร์ไลน์ที่ทำขึ้นมาคล้ายลูกสาวเท่านั้น อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน
พร้อมกับฝากไปยังกลุ่มคนที่มุ่งหาผลประโยชน์จากครอบครัว

และไม่คิดเอาผิดทางกฎหมายแต่อย่างใด
เชื่อว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะถูกสังคมลงโทษเองค่ะ
จะด้วยเป็นไอเดียเขาหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ

มันก็ไม่ได้เป็นชื่อมะลิกับแม่โบอะไรอย่างนี้

ที่ผ่านมาก็รอไลน์มะลิอยู่ว่าเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะทำ

เขาก็นึกว่าอุ๊ยของมะลิก็โหลดกันไปเลย

คือถ้าทำอย่างนี้มันก็
ไม่ต่างอะไรจากการที่เอาน้อง

แล้วก็คุณก็ไปทำประโยชน์ส่วนตัวของคุณ
ให้บัวดำเนินการคงคงหลายเจ้ามาก

มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคุณนะนะคะ
ว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

ในเรื่องของทางสังคมเขาก็คงจะ
ในกรณีที่มีคนทำรูปน้องเอาไปขายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสมุดหมอนเสื้อหรืออะไรก็ตาม

อาจจะลงโทษเขาในเรื่องของคำพูดผ่านทุกๆข้อความที่เขาได้อ่าน
แต่ก็อยู่ที่ตัวเขาแล้วค่ะว่า

นอกจากนี้แม่โบก็ยังได้เคลียร์ข่าวเมาส์

ว่าเจ้าตัวทะเลาะกับอาน้ำอ้อยสอนมนตรา

คุณแม่สุดฮอตยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง
จากทุกครั้งที่มีปัญหาก็จะพูดคุยกันด้วยเหตุผลตลอด
เอ่ยปากยกให้อาน้ำอ้อยเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพเสมอค่ะ